ใช่ของใช้บางทีว่าเราอยากซื้อของถูก
ไปซื้อตามตลาดนัดต้องระวังให้ดีนะคุณ
เพราะว่านี่ล่าสุดเลยมียาสะผมปลอม
คือไปบุกมาแล้วก็รู้ว่าเขากวนกันเองเลยนะคะคุณผู้ชม
เรื่องราวแบบนี้เนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะ

คุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้ เป็นยาสระผมที่กวนขึ้นมาเองในบ้านเลยค่ะ ครับ
สมาชิกเฟซบุ๊กเปลวไฟในน้ำแข็งเนี่ย
โพสต์ภาพกองขวดยาสะผมหลายยี่ห้อเลย
แล้วก็มีถังพลาสติกที่มีน้ำยาสีขาวเนี่ยนะคะ
พร้อมกับไม้กวนสิ่งที่ระบุไว้คุณ

บอกว่าพวกซื้อของถูกตามตลาดนัด

จับมาเองที่ท่ามะปรางแก่งคอยสระบุรี

ก็ไม่ถูกนะคุณเดี๋ยวก่อนหกสิบเก้าบาทก็ไม่ได้ถูกไหม

ก็ได้รับการเปิดเผยจากร้อยตำรวจเอก
อิทธิพันธ์รัตนพรมรองสารวัตรสืบสวน

ว่าได้รับแจ้งจากผู้ที่เป็นเจ้าของแบรนด์
ว่ามีคนละเมิดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้า

ก็เลยเข้าทลายบ้านของผู้กระทำความผิด
ตำบลท่ามะปรางที่อำเภอแก่งคอยสระบุรี
ก็พบว่ามีลูกน้องกำลังกวนยาสะผมใส่ขวด
ส่วนเจ้าของบ้านเป็นสามีภรรยาไม่อยู่

ตอนนี้ตำรวจก็กำลังตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

บอกว่าสองสามีภรรยาที่เป็นนายจ้าง

แต่ทีนี้ตลาดโอท็อปเริ่มซบเศร้า

หันไปกว้านซื้อขวดผลิตภัณฑ์ยี่ห้อดังๆตามร้านขายของเก่านี่แหละ
ใช้สูตรภูมิปัญญาตัวเองมาทำยาสระผม
แล้วก็ครีมอาบน้ำขายตามตลาดนัด
ซึ่งจะล้างขวดให้สะอาดเหมือนใหม่
หลังจากนั้นก็ซีลพลาสติกด้วยไดร์เป่าผม

ถ้าทำเองแล้วบอกว่าเป็นของตัวเองเลยก็น่า จะจบของตัว เอง
แต่นี่คือไปซื้อขวดผลิตภัณฑ์ดังมา

ซึ่งในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะคะ
พรุ่งนี้นั่นเองสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี
จะเข้าตรวจสอบยาสะผมดังกล่าว
ว่ายาสระผมเหล่านี้ที่บอกว่าเป็นภูมิปัญญา
มีสารต้องห้ามหรือว่ามีสารที่เป็นอันตรายหรือไม่